พี่ต้นพี่เบิร์ตและคุณผู้ชายทั้งหลาย
ต้องดูข่าวนี้พี่ต้องฝากตัวกับสิทธิ์พี่ท่านนี้นะคะ
ฉกเงินเมียอย่างไงไม่ให้เมียรู้
ยังไงนะ ยังไงนะ แบบนี้ ฉกเงินเมียยังไงไม่ให้เมียรู้

เพราะเขาเป็นผู้บริหารจัดการเงินเราทั้งหมด ไม่มีปัญหา เออ

กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่ดิแกล้งยืนอะไรอะ
ข้างหลังร้านก่อนนะทำที

แล้วเดินอ้อมมามาหน้าร้าน

พี่เขาไม่กลัวเมียไปเปิดกล้องวงจรปิดเหรอ?

อ๋อเหรอ เออมันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ถูกต้องค่ะพี่น่าจะทำบ่อยถ้างั้นนะครับ

นี่แล้วจะบอกว่าอย่าใช้คำว่ามือสมัครเล่น
ให้ใช้คำว่ามืออาชีพ มืออาชีพพี่ดูไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวง
พอเมียเผลอปั๊บเอาไปเลยนี่จังหวะหันหลังให้นะคะ

ผ่านไปแค่สิบห้าชั่วโมงคนดูไปแล้วหนึ่งล้านห้าแสนครั้งจ้ะ
หนึ่งล้านห้าแสนครั้งนะคะแล้วคนมาแซวกันใหญ่เลยเอ่อ
สามีท่านนี้ยังอยู่ดีใช่ไหมยังอยู่ดีมีสุขใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ที่ที่ร้านหรือที่บ้านหรือที่โรงพยาบาล
บางคนนี่ถึงขั้นบอก ข้าน้อยขอฝากตัวกับสิทธิ์พี่ด้วย
คือเนียนมากไงเนียนมากจริงนะคะนี่ค่ะ
คุณผู้ชม มันยังไม่จบนะคะมันยังไม่จบ
คนไปถามว่าเจ็บตรงไหนบ้างนะคะคุณผู้ชาย
แกก็เลยบอกว่าไม่หยอกกัน เงินที่เอาไปเนี่ย
ไปซื้อเนื้อมาทำกับข้าวให้ภรรยานั่นแหละนะคะ
พ่อค้าเนื้อร้านข้างร้านข้างนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละไปซื้อสักพักหนึ่ง
พ่อค้าเนื้อก็เอาเนื้อมาส่งแล้วก็เอาเงินทอนมาทอนด้วย
ซึ่งพ่อบ้านใจกล้าก็เอาเงินทอนนั้นคืนให้กับศรีภรรยาทุกบาททุกสตางค์
ไม่อมด้วยนะ ไม่อมเงินเลยนี่นี่ อะดู อะดูอะดูอะดู นี่เห็นไหมตัวเองเขาคืนแล้วนะ เออนะคะ มีภาพเปล่า มี ภาพ ตอนคืนหรือเปล่า อ๋อเงินทอน
เขาคืนแล้วนะเงินทอนนะ คืนหรือหยิบ เออเอ้ยเออ มันหยิบอีกอันนะเนี่ย
ไม่อันนี้เขาบอกว่าจริงเนี่ยภรรยาเป็นคนใจดีเออไม่ต้องมาหยิบแบบนี้หรอก
คือถ้าขอก็ขอก็ขอตรงแล้วก็ให้ไม่มีหรอกนะคะ
พ่อบ้านรายนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็น สามีภรรยากัน
แล้วก็ช่วยภรรยาขายผักอยู่ที่ตลาดบางแคร์
แล้วก็หยอกกันแบบนี้ประจำนะคะให้ชีวิตมันดูแบบมีสีสันตื่นเต้น

เออแล้วพี่เขาสีเขียวไม่หยิบแล้วพี่เขาหยิบสีแดง
พี่ก็ต้องเลือกหน่อยนะคะบางเรื่องก็ต้องเลือกนะคะ
คนสอนให้ผมรู้จักคำว่าพอ ค่ะ